ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย
เตี๋ยวร้านนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยไปทานเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ามันจะลึกลับนิดนึงเพราะมันอยู่ท้ายซอยนู่น
ก็เลยได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลึกลับครับ
ขับเข้าไปก็ยังไม่เจอล็อกบอกเลย เป็นฉายาของร้านเขา
แต่จริงร้านนี้เนี่ยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเพ็ญ

สาเหตุที่ได้รับฉายานี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า
โอ้โหเนี่ยร้านหายากหน่อยลึกเกือบท้ายซอยลึกลับนิดหนึ่ง
ลูกค้าก็เลยจดจำว่าร้านนี้มันคือร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับ
กว่าจะหาเจอแต่ยังว่าแหละของอร่อย
มันก็ต้องมีความพยายามนิดนึงกว่าจะเจอนะครับ
พอเจอแล้วก็ได้เจอของดีของเด็ดล่ะ
เมนูของทางร้านก็มีมากมายให้เลือกสรรนะครับ

เตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูและ
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ เขาบอกว่าจัดให้แบบเต็มๆเลย ว้าว
พอได้ก๋วยเตี๋ยวเราต้องล็อกโอ้โหโอ้โห

เตี๋ยวน่องไก่นี่ให้มาสองน่องเลยนะ

แล้วแถมตัวให้อีกต่างหากก็มาเป็นทั้งตัวเลยแหละ

เต็มแต่ว่าราคาราคา สามสิบบาทครับ ถูกไหมเล่า แพงไหม ถูกมาก
ถ้าแบบพิเศษอย่างที่น้องใบตองแอบแซวถ้าให้ไก่มาทั้งตัวก็ห้าสิบบาทเลยมั้ง

ใช่แล้วครับคุ้มค่ามากร้านนี้นะครับ
สำหรับการเดินทางไปที่ร้านนี้นะครับ
เอาย้ำกันหน่อยเพราะว่าร้านมันลึกลับนิดนึง
ก็มันตั้งอยู่ในซอยถนนเทศบาลบำรุง
รู้ชื่อซอยแล้วเนี่ยก็น่าจะไปไม่ยาก
เพราะว่าเจอซอยเขาบอกว่าขับเข้าไปให้มันลึกหน่อย
ลึกซอยมันจะอยู่ข้างในร้านจะอยู่ข้างในนะครับ
เจอปั๊บรับปุ๊บก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่

อาจจะพาไปไม่ถูกหายากนิดนึง
แต่รับรองว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปเจอแล้วเนี่ยก็จะเจอ

คือเข้าไปเจอแล้วทานเสร็จแล้วเนี่ย